มาดูกันต่อนะคะกับนักแสดงเจ้าบทบาทคนนี้ค่ะ
พี่ป๊อกปียธิดาต้องยอมรับนะคะว่าตั้งแต่ต้นปีมามีบทบาทแซ่บให้ได้ดูกันเยอะมาก
เรียกว่าโอกาสหลั่งไหลมารวมไปถึงงานพิธีกรด้วยนะคะ
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะคะพี่ป๊อกบอกว่าก็ยังมีเวลานะคะ
ได้สวีทกับสามีพี่ตั๊กนั่นเองนะคะซึ่งพี่ตั๊กก็มีพิธีกรทางช่องเราเหมือนกันนะ
ฟังรายละเอียดกันเลยดีกว่านะคะว่าโอกาสเยอะขนาดนี้
ป๊อกจะว่ายังไงแล้วจะมีลูกหรือยังไปฟังเลย
มันเป็นที่โอกาสด้วยค่ะคือธรรมดาก็ไม่ได้ฟิกซ์ว่าจะต้องรับปีละกี่เรื่อง
แต่ว่าคราวนี้คือแต่ละเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยมันน่าเล่นหมดเลย
ก็คือเป็นคนที่รอบมากคือถ้าเผื่อถ้าเผื่อมันผ่านไปแล้วเรากลัวมานั่งเสียดาย
เพราะฉะนั้นถ้าทำไหวก็ทำเลยเพราะว่ามันสนุกมาก
เขาก็ทำงานหนักเช่นกันค่ะก็คือเราสองคนคือจะเป็น
มีจุดมุ่งหมายสำคัญก็คืออะไรก็ตามเรื่องงานมาก่อน

คือหลายคนเห็นพี่ป๊อกเรียบร้อยไงไม่เคยเห็น

ถ้าพี่ป๊อกรู้ว่าพี่ชอตถ่ายอะ
จะเต้นให้สนุกกว่านี้อีก
อันนั้นมันไม่ทันตั้งตัวจริงเดี๋ยวคลิปหน้าขอแก้ตัวนะคะ
จะบอกว่าไม่ใช่ผู้หญิงเรียบร้อยแต่ก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่จะทำอะไรก็ได้
ก็คือเรารู้การะเทศะตรงนั้นเราอยู่ในสถานที่ที่มันสนุกสนาน
น้องเพื่อนเต้นอะไรกันอยู่มันก็เป็นความสนุก
ไม่ใช่ว่าอยู่แล้วก็เราไปเต้นที่อื่นซะหน่อย
ไม่ได้เต้นกลางถนนไม่ได้อยู่ก็เต้นในรายการแบบนี้
อ๋อเหรอกำลังอินตามพี่ป๊อกแล้วคุณผู้ชม
ก็เต้นในสถานที่ว่าไปก็ถูกที่ถูกทางอยู่นะคะ

ความว่าคนยึดติดภาพไงว่าพี่ป๊อกต้องแบบเรียบร้อย

เป็นตามสไตล์เขาคุณสีสันไปนะคะ